ข่าวเช้าตรู่แบบนี้วันนี้พาไปสดชื่นจะพาคุณผู้ชมไปดู
หมู่บ้านที่เขาปลูกดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน

สานสามารถปลูกดอกไม้ประดับได้แล้วก็สวยมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาไปดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรมันมีมากมายหลายสายพันธุ์แล้วก็สวยงามเหลือเกินนะคุณผู้ชม
ให้มันสดชื่นรับยามเช้าแบบนี้หน่อยนะครับ

อันนี้คือแปลงดอกเบนจมาสบานสะพรั่งเหลืองอร่าม
เป็นส่วนหนึ่งของงานที่มีชื่อว่าวันดอกไม้บ้านแอดห้วยสำรานห้วยเจริญ

At ก็คือแบบสถานที่ใช่ไหมคะ

หมู่บ้านที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
นี่ไม่ใช่แบบภาคเหนือหรือว่าแบบทุ่งลาเวนเดอร์ในต่างประเทศนะ
นี่มันคือภาคอีสานนะครับ
โดยแปลงดอกเบนจมาสเนี่ยมีหลายสายพันธุ์นะฮะ
สายพันธุ์เดิมนาโนคามินเหลืองเชียงบรายเหลืองขมิ้น
ขาวซ้อนแดงซ้อนเขียวมรกฏเขียวกลมแล้วก็มีสไปเดอร์เขียว
ทั้งหมดทั้งมวลมันปลูกอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยสำราน
ตำบลหนองฮายอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นพื้นที่ปลูกสามไร่ครับ
ให้นักท่องเที่ยวไปดูไปถ่ายรูปลงโซเชียลแอดอะไรก็ว่ากันไป
สนุกสนานแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ถ่ายรูป
ไปซื้อไปซื้อใส่กระถางแล้วไปปลูกต่อที่บ้านก็ได้นะครับ
ดอกไม้ประดับมาแล้วเนี่ยสี่สิบปี นานมาก
เริ่มแรกเขาปลูกไม้ที่ใช้ร้อยมาลัยก่อน
ดอกพุธดอกรักกุหลาบขาวแล้วก็ดาวเรือง

ให้มันกลายเป็นแบบแหล่งปลูกดอกไม้ที่มันใหญ่ที่สุด
ที่มันแบบสามารถขายได้มากขึ้น
เขาก็เลยปลูกไม้ตัดดอกกลุ่มเบนจมาสสิบสองสายพันธุ์
แล้วก็ยังมีไม้ประดับอื่นที่ขายดอกแล้วก็ใบประดับได้ด้วย
ตอนนี้มีเกษตรกรเข้าไปรวมกลุ่มการปลูกหนึ่งร้อยสี่สิบราย
พื้นที่ปลูกตอนนี้โอ้โหไม่ใช่แค่สามไร่นะ
รวมแล้วหกร้อยสี่สิบห้าไร่
และส่งดอกไม้ออกไปสู่ตลาดสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัน
ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ดอกทั้งหมดเหล่านี้ก็มาถึงมือคุณผู้ชมในกรุงเทพด้วยส่วนหนึ่ง
คุณผู้ชมถ้าใครอยากไปซื้อไปดูไปชมก็สามารถไปได้
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีที่โรงเรียนบ้านห้วยสำรานตำบลหนองหายอำเภอเมืองนั่นเอง

ถ้าเกิดเอาหน้าเอาตาเอาตัวไปแทรกอยู่ตรงต้นไม้นะแล้วก็ถ่ายรูปนะมันสวยมาก
จะบอกว่าชุดที่ฉันวันนี้เนี่ยเหมาะมากกับการไปอยู่ตรงนั้น
เหลืองอร่ามขนาดนี้อันนี้เอออันนี้ก็ดอกเหมือนกันนะ